ติดบล็อกมา แล้วทัดดาวอัดลูกนี้โอ้โหตีจากตำแหน่งหัวเสานี่แหละครับ ตอนนี้ก็ต้องเล่นแบบอดทนนะครับ ทีมไทย สิบเก้า ยี่สิบสองเสิร์ฟกลายเป็นดีเอาแล้วครับต้องแก้ไขเคาะข้ามมา
ปีบอลขอเน้นๆครับลูกนี้สวยงามเลยครับ
อดทนรอคู่ต่อสู้พลาดเนี่ยครับลักษณะอย่างเงี้ย